วัยรุ่นชายหญิงก็สองกลุ่ม

ไปไปมามาเนี่ยสองกลุ่มนี้กลายเป็นอ่า
สาวรำวงคณะดัง

ติดไฟแดงอยู่อ่าแล้วก็จะมีอ่าจักรยานยนต์อีกเป็นสิบนะฮะ
ตามหลังมาแล้วทีนี้ก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วไม่รู้ใครเป็นใครอะ
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยครับแต่มีสองกลุ่มรุมทำร้ายกัน
ตบตีกันจนเกิดเหตุชุลมุนนะครับแต่มีหญิงสาวในกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์
ตามหลังมาคนนึงเนี่ยไปใช้ขวดเบียร์ ตีหญิงสาวที่ขี่จักรยาน
ยนต์มาสองคนจนบาดเจ็บ นะฮะ อ่า นี่ฮะอ้าวอันนี้มาแล้ว
หนึ่งในนั้นเนี่ยอ่าคนที่ไปตีเขาเนี่ยนะครับอ่า
คนที่บาดเจ็บเขาบอกเขาจำได้ค่ะเป็นเน็ตไอดอลสาว
เป็นสาวลำวงชื่อดังนะฮะในพื้นที่จังหวัดน่าน
ชื่อว่าน้องสกาวนะครับ อ่า ก็เนี่ยฮะ
ที่ท่านเห็นเต้นอยู่เนี่ยนะฮะคือน้องสกาว

ยี่สิบสี่ ปีชื่อจริงชื่อนางสาวอำพิกามีอาจนะครับ
ที่เป็นคู่กรณีกับคนที่บาดเจ็บนะครับเป็นสาวรำวงย้อนยุค
ชื่อดังที่จังหวัดน่านนะฮะคือดังสุดในภาคเหนืออยู่วงหนึ่งอะ
อืมคือนอกจากดังแล้วเนี่ยคลิปเคลิบในสังคมออนไลน์เนี่ย
โอ้โหนะคนก็บอกว่าโอ้โหดูแล้วก็อยากจะไปรำวงเหลือเกิน
เป็นสาวสวยอะ ใช่นะฮะน้องสกาวนี่เป็นสาวรำวงตั้งแต่อายุสิบเก้านะครับ
อยู่คณะรำวงดอกอ้อสองแยกมาจากคณะรำวงดอกอ้อของคุณพ่อ
อ้อ ตอนนี้เธอก็แยกออกมาเป็นตำวงดอกอ้อสองนะครับ
คือค่าทิพย์เฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยต่อคืนเนี่ยนะได้พันสองพันบาทต่อคืนอะ
แฟนคลับตามไปดูเกือบทุกงานนะฮะอ่าในจังหวัดน่านเนี่ยโอ้โห
รู้จักเยอะแยะไปหมดพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะครับ
แต่น้องสกาวก็จะมีกรณีลักษณะแบบนี้อยู่ เป็นเนืองอยู่เหมือนกัน
หลายเหตุการณ์นะครับแต่ครั้งนี้น้องสกาวยังไม่ได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ว่าทางฝั่งของผู้บาดเจ็บนะครับบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ที่สี่แยกวัดพันต้นตำบลผาสิงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ
สี่แยกนี้นะฮะในคืนวันนั้นนะครับ สาวรำวงกับเพื่อนนับสิบคน
ไปเจอสาวรำวงอีกคณะที่เป็นคู่อริกันขี่จักรยานยนต์มาเจอกันพอดี
แล้วมีปากเสียงกันก็เลยทะเลาะวิวาดกันกลางสี่แยกแต่มีคนที่เขาถูกขวดเบียร์ฟาดจนศีรษะแตกนะฮะ
ซึ่งแม่เขาก็พาไปแจ้งความนะฮะอ่าแม่ของหญิงสาวที่บาดเจ็บเนี่ย
หญิงสาวคนนั้นอายุยี่สิบสามนะครับเป็นสาวรำวงที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
แล้วก็เอาคลิปไปโพสต์นะครับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
กันแค่สองคนนะแต่ไปถึงสี่แยกวัดพันต้นจอดติดไฟแดง
มีชายหญิงประมาณสิบคนขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาจอดประกบแล้วรุมต่อยรุมเตะ
แล้วก็โดนขวดเบียร์ตีที่ศีรษะจนแตกบาดเจ็บ หนึ่งในคนก่อเหตุ
คือน้องสกาว เน็ตไอดอลสาวรำวงชื่อดังในจังหวัดน่าน
ซึ่งมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมานานแล้ว แล้วก็กล่าวหาว่าลูกสาวของเธอไปโพสต์
ต่อว่าชุดรำวงของน้องสกาวว่าเรียนแบบชุดรำวงของคณะลูกสาว
มันก็เลยมีเรื่องกันเป็นกรณีมาก่อนหลังเกิดเหตุ
ได้พาลูกสาวไปแจ้งความตำรวจนะตำรวจก็เรียกคู่กรณีมาสอบปากคำแล้ว
ซึ่งสกาวก็ยอมรับว่าเป็นคนอ่าตีจริงแต่ตีผิดคนอ่า
อันนี้แม่ของคนเจ็บเขาอ้างนะบอกว่าสกาวเนี่ยบอกว่าตีผิดคน
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไปแต่ทางฝั่งคนเจ็บเนี่ย
เขาเรียกค่าเสียหายสองแสนบาทอืมแล้วขอเอาขวดเบียร์ฟาดศีรษะสกาวคืน ค่ะ
แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมและตกลงกันไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังรอตกลงกันอยู่นะฮะ
รูปว่าตีพิษคน เขาว่าตีพิษคนเขาต้องการจะตีเปิดโลสาวติดจือไหม
แต่ลูกสาวนี่จือคาเมลไง ครับ อ่า

แต่เวลาแกอู้อย่างที่คล้ายๆแหกปากห้องตะโกนอย่างเงี้ย
แกก็จะเจ็บอีกนะคะ อ๋อครับ เจ็บพอตอนไหนเขาหูไง
แต่ตามตามร่างกายนี่คือเจ็บข้างในเพราะว่าโดนผู้ชายเตะตัวเอง ครับ
ไอ้ขี้มันหนาโดนเต้โดนอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านี่ฮะทางฝั่งของคนเจ็บแม่เขาบอกว่าอย่างนี้นะ
แต่ทางฝั่งสกาวยังไม่ได้มาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ว่าตกลงจะเอายังไงต่อเพราะแม่คนเจ็บบอกเรียกค่าเสียหายสองแสน
ที่คุณตีผิดคนแล้วก็ขอเอาขวดเบียร์ฟาดศีรษะคืนทีหนึ่ง
ก็ทางฝั่งคนเจ็บเขากลัวจะไม่รับความเป็นธรรมไง
เพราะเหมือนน้องสกาวก็เป็นคนสวยคนดังในพื้นที่อะไรแบบนี้
ก็เลยอาจจะ เรียกร้องค่าเยียวยาเสียหายไว้แบบให้หนักไว้ก่อน